ผู้ประกอบการรถบริการโดยสารบนเกาะสมุยค่ะ
เขาก็เตรียมความพร้อมที่จะให้บริการประชาชน
เพื่อที่จะเดินทางไปร่วมพระราชพิธี

ที่พระเมรุมาจำลองแบบฟรีเลยนะคะตลอดทั้งวันค่ะ
สหกรณ์เดินรถเกาะสมุยจังหวัดสุราธานี
ร่วมกับผู้ให้บริการรถโดยสาร
ทั้งรถสองแถวรถแท็กซี่มิเตอร์

พร้อมใจกันให้บริการรับส่งประชาชน

หลวงรัชกาลที่เก้าในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้

สถานที่ประกอบพิธีเนี่ยนะคะฟรีตลอดทั้งวันเลยค่ะ
เขาบอกว่าเป็นการลดปัญหาการจราจรติดขัด
ขนส่งจังหวัดสุราธานีสาขาเกาะสมุย
ได้มีการขอความร่วมมือผู้ประกอบการ
รถบรรทุกขนาดใหญ่กว่า ยี่สิบแปด ราย
ให้งดวิ่งบนท้องถนนในวันดังกล่าวด้วยค่ะ
ส่วนที่หอประชุมโรงละคร
การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช
จิตอาสาเฉพาะกิจงานดอกไม้จันทร์

เริ่มปฏิบัติหน้าที่รับดอกไม้จันท
หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน

ถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
จากนั้นนะคะก็มีการนับ
และคัดแยกดอกไม้จันทร์ให้เป็นสัดส่วน
นอกจากนี้แล้วจะมีการซักซ้อมเหมือนปฏิบัติงานจริงค่ะ
ทั้งการซ้อมย่อยและซ้อมใหญ่
เพื่อให้การปฏิบัติงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อย

ส่วนที่พระเมรุมาตรจำลองหน้าสารกลาง

พลตำรวจโทสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
ก็เปิดโครงการจิตอาสาเราทำความดี
ด้วยหัวใจตามแนวพระราชดำริ
เพื่อให้จิตอาสาที่เป็นข้าราชการตำรวจ
และประชาชนในพื้นที่ได้มีส่วนร่วม
ในการทำความดีและบำเพ็ญประโยชน์

ประชาชนกับตำรวจนะครับ

พลตำรวจตรีธนายุทธ์วุฒิจรัสธรรมรงค์
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งค่ะ
เปิดโครงการเราทำดีด้วย
หัวใจจิตอาสาทำความสะอาดครั้งใหญ่
ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
โดยมีทหารตำรวจและบรรดาจิตอาสาเฉพาะกิจ

ที่คุณอันหาที่สุดไม่ได้ค่ะ
ส่วนที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ

ว่าราชการจังหวัดได้ปล่อยแถวจิตอาสาเฉพาะกิจ
งานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ

ที่เข้าร่วมกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์
ปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบบริเวณสารากลาง

ซึ่งเป็นสถานที่จัดสร้างพระเมรุมาตรจำลอง

มาเข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้ค่ะ
ไปกันที่นี่บ้างนะครับ จังหวัดตราดครับ นายประเสริฐลือชาธนานนท์ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนำข้าราชการ ทหารตำรวจ และจิตอาสาเฉพาะกิจนะครับทำความสะอาดบริเวณโดยรอบพระ

และน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ และที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ มีจิตอาสากว่า หนึ่งพันห้าร้อย คน
ช่วยกันเกลี่ยกองทรายและปรับภูมิทัศน์โดยรอบพระเมรุมาตรจำลอง
หลังทหารจากมณฑนทหารบกที่ ยี่สิบห้า ที่ร่วมกับทางจังหวัดนั้น
ได้นำจิตอาสามาทำความสะอาดรอบพระเมรุมาตรจำลองหน้าสารกลางจังหวัด
เพื่อเตรียมความพร้อมในวันพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
บรรยากาศก็นี่แหละค่ะคึกคักอบอุ่นทุกคนมุ่งมั่นทำด้วยหัวใจนะคะ
ปิดท้ายกันที่อุบลราชธานีอีกหนึ่งจังหวัดของภาคอีสานค่ะ
วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีเตรียมสถานที่รับคลื่นมหาชน
ร่วมพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าที่พระเมรุมาตรจำลอง
วัดสุปัตนารามวรวิหาร
ด้วยการทำความสะอาดดูแลห้องน้ำดูแลสุขอนามัยต่าง
รวมไปถึงทาสีรั้วอาคารสถานที่
ประดับตกแต่งบริเวณโดยรอบสถานศึกษาให้สวยงาม
นอกจากนี้ค่ะยังจะตั้งโรงทานให้บริการอาหารว่าง
น้ำดื่มและผ้าเย็นให้กับประชาชนที่เข้าร่วมงาน
ถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วย
นอกจากนี้แล้วเนี่ยนะคะคุณผู้ชมดิฉันสังเกตเห็นหลายร้านอาหาร
ก็มีการติดป้ายประกาศแล้วว่าในช่วงของวันจัดงานพระราชพิธี
จะมีการให้ทานอาหารฟรีกันด้วย
หรือว่าร้านตัดผมบางร้านอย่างร้านชาลาชนนี้นะคะ
ก็ประกาศเลยว่าทุกสาขาให้บริการตัดผมฟรี
วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมตั้งแต่ช่วงเวลา สิบเอ็ด นาฬิกาจนไปถึง สิบห้า นาฬิกา
อันนี้ก็ฝากบอกเรื่องของการทำความดีไปถึงคุณผู้ชมด้วยค่ะใช่ค่ะ